ดูเขื่อนลำพระเพิงเมืองยะโมโคราชนครราชศรีมาตอนนี้ต้องเร่งพร่องน้ำไปครับ
เพราะว่าพายุลูกใหม่จ่อจะมาถล่มไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ
หากไม่พร่องรับรองว่าเขื่อนมีปัญหาแน่ๆ
ตอนนี้เนี่ยน้ำก็ไหลล้นทะลักหลายพิกัดแล้วฮะ
พร่องน้ำและชาวบ้านก็ต้องเตรียมรับมือด้วย
อย่างท่านผอขวัญชัยอุตเวชผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิง
บอกแผนนะเดิมทีแผนเนี่ย
สักเจ็ดลูกเจ็ดล้านลูกบาทเมตร
ในการระบายตลอดเดือนกันยายน

ล้านจากเจ็ดล้านเป็นเจ็ดสิบล้านลูกบาทเมตร
ไม่งั้นเอาไม่อยู่น้ำมันมาแต่ละที
ลมมาแต่ละครั้งเนี่ยหอบน้ำหอบฝนมามากมายเหลือเกิน
เขื่อนจะแย่นะโอ้ลำบากต้องเร่งพร่องน้ำ
และตอนนี้เร่งพร่องน้ำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ

มวลน้ำเนี่ยมหาศาลไหลมาตามพิกัดคลองชลประทาน

ดังนั้นชาวบ้านในพื้นที่อาจจะเจอน้ำล้นตลิ่งบ้าง
โดยเฉพาะที่รุ่มต่ำสองฝั่งลำน้ำ

ในพื้นที่ของอำเภอปักทงชัยอำเภอโชคชัย
เตรียมเก็บสิ่งของไว้ที่สูงนะ
หากมีคำสั่งอพยพเมื่อไหร่ต้องพร้อมทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ

น้ำก็มาด้วยไอ้เข้ก็มาด้วยฮะ

เพราะว่าพี่แกชื่อธนทรไกรทอง
และเจอน้องชาลวันหาปลาอยู่ดีไปไปมา
เห็นตาแว๊บเป็นประกายผ่านไฟฉายสะท้อนกลับมา

เอาไปหาปลาแล้วมองไปมองมาคิดว่าเป็นกบฮะ
ตามันแป๊บออกมาเอาฉมวกทิ้มเข้าใส่

มันหลบซ้ายแต่มันเหมือนโดนถากไป

จับเจ้าจราเข้น้อยตัวนี้ออกมา

ลำห้วยรำเชียงไกร
และแล้วตอนนี้น้ำในพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว
ส่วนจราเข้ที่ว่านี้ไม่น่าจะอยู่ดีมาตามธรรมชาติ

ทำให้จราเข้ในฟาร์มล้นออกมาด้านนอก
ดังนั้นชาวบ้านในพื้นที่ต้องเตรียมระมัดระวังให้มากขึ้นนะฮะ